คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
กลุ่มกาดวีโว่เนี่ยก็ถูกรวบตัวไปที่คุมตัวไปที่สนยานาวาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ
แล้วก็มีผู้ชุมนุมเนี่ยบางส่วนก็ไปปักหลักรออยู่ที่สนยานาวา
เพื่อที่จะให้กำลังใจ ไปนอนค้างคืนเลยล่ะ
ใช่ค่ะทีนี้เมื่อเช้าตอนเกือบเก้าโมงก็มีการส่งตัวฝากขังเรียบร้อยแล้ว
แต่ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศเช้านี้กันหน่อยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่สนยานวานะคะคุณวีรยุทธ์ปราณี
รายงานมาจากสนยานวาเชิญค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าทั้งสามกาดวีโว่นั้นจะถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าบรรยากาศที่หน้าสอนอยานนาวาตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการตรึงกำลังควบคุมสถานการณ์ไว้ตลอดเวลานะครับ
ขณะที่บรรยากาศในการฝากขังเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะครับ
ไม่มีเหตุการณ์ชุนละมุนใดๆเกิดขึ้นครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสนยานวานำตัวสามกาดวีโว่
ส่งตัวฝากขังที่ศาลเป็นที่เรียบร้อย
ท่ามกลางกลุ่มแกนนำที่มาปักหลักนอนรอเพื่อให้กำลังใจกันตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
หลังจากที่ได้ทำการชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐประหารที่หน้าสถานทูตเมียนมาเมื่อวานนี้
ก่อนที่เช้าของวันนี้ช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
โดยทั้งสามที่ถูกนำตัวไปฝากขังแบ่งเป็นผู้ต้องหาหนึ่งคน
ในข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
นำตัวฝากขังที่ศาลแขวงพระนครใต้
ส่วนอีกสองผู้ต้องหา ถูกแจ้งข้อหามั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
โดยมีอาวุธและขัดขวางเจ้าพนักงาน
รวมทั้งฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
ถูกนำตัวฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ครับ
ซึ่งหลังจากที่แก่นำได้ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลแล้ว
กลุ่มเพื่อนบางส่วนนั้นก็ได้เดินทางไปให้กำลังใจถึงที่ศาลนะครับ
ทำให้บรรยากาศโดยรอบสารอาญากรุงเทพใต้
ก็มีแก่นนำบางส่วนรวมทั้งเพื่อนกาดวีโว่
เดินทางไปให้กำลังใจเพื่อนที่ถูกฝากขังนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หลายนายเดินทางไปควบคุมสถานการณ์กันถึงที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ด้วยเช่นกัน
นาวาณขณะนี้ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทำให้ทำหน้าที่ป้องกันสถานการณ์ไม่ให้เกิดความวุ่นวายนะครับ
โดยมีการนำแผงเหล็กมากั้นโดยรอบโรงพัก
แล้วก็ยืนเรียงแถวหน้ากระดานไว้ตลอดเวลาครับ
ซึ่งก็ยัง
มีเจ้าหน้าที่รวมทั้งขณะเดียวกันก็ยังมีสื่อมวลชนหลายสำนักปักหลัก
เฝ้ารอติดตามสถานการณ์อยู่ที่นี่ตลอดทั้งวัน
ปักหลักอยู่ที่นี่เพื่อจับตาการทำงานของเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลา

เราจะกลับมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ

แก่นำกาดอย่างโตโต้ปีรัฐจงเทพ
บอกว่าจะขอปักหลักในการที่จะอยู่ให้กำลังใจ
จนกว่าทั้งสามกาดจะถูกปล่อยตัว

ก็เลยต้องนำตัวไปฝักขังศาลวันนี้
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่หน้าสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทย
ก็บรรยากาศตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งตอนนี้

ไม่ได้มีการที่เจ้าหน้าที่วางกำลังในการตรวจเป็นพิเศษนะครับ

แล้วก็ตำรวจที่เคยปกติเขาดูแลตรงนั้นอยู่แล้ว